ท่านผู้ชมครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาไปเจอคุณตาวัยแปดสิบสามปี
บนรถโดยสารนะฮะบอกโอ้โหน่าเศร้ามากคุณตาเนี่ยมาจากต่างจังหวัด
จะมาตามหาลูกมีลูกอยู่ห้าคนอยู่กรุงเทพหมดค่ะนะฮะ
ไม่เจอเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับตอนที่เขาไปเจอคุณตา
ผมมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งจะเล่าให้ทุกคนฟัง ในวันที่
สิบ ผมเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อไปงานแต่งของเพื่อนสนิทนะครับ
ผมได้เจอกับคุณตาท่านนี้ คุณตาท่านนี้มีชื่อว่าคุณตาบุญมี
พอคุณตาขึ้นมาบนรถสิ่งหนึ่งที่พนักงานทำกับคุณตาก็คือ
ไล่ให้คุณตาไปนั่งกับพื้น แต่ดีที่มีพี่ทหารนะครับ เสียสละแทน
คุณตาดูหิวมาก ช่วงเวลาที่รถจอดพักนะครับ
ผมก็ลงไปซื้อลูกชิ้นมาให้คุณตากินไปพลางๆก่อน
ผมถามคุณตาบุญมีว่า คุณตาบุญมีขึ้นมากรุงเทพทำไมครับ
คุณตาบุญมีบอกว่าคุณตาคิดถึงลูก
คุณตามีลูกทั้งหมดห้าคน มาอยู่กรุงเทพหมด
แต่ไม่เคยมีปีไหนเลยที่ ลูกทั้งห้าคนจะกลับบ้าน
คือเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อไปหาลูกชายใช่ไหมครับ ใช่ครับ

ลองพอจะมีเบอร์ไหมครับเดี๋ยวผมติดต่อให้
คุณตาบุญมีนะครับ เหลือเงินกลับบ้านเพียงแค่ร้อยเดียว
ผมโทรหาลูกของคุณตาบุญมีทั้งห้าคน
พอบอกว่าคุณพ่อป่วย ให้มาหาพ่อหน่อยเขาตัดสายทุกคนเลย
คุณลุงจะกินอะไรครับ จะกินอะไรไหมครับ
ผมไม่คิดว่าผมจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยตัวเอง
สารคุณตามากๆเลยครับ ใครที่ได้เห็น คลิปนี้ก็บอกโอ้โหจุกอกนะ สงสารคุณตาบุญมีมากเหมือนที่น้องที่เขาอัดคลิปเนี่ยได้เล่าให้ฟังนะครับอืม
อายุแปดสิบสามมาจากร้อยเอ็ดบอกว่าจะมาหาลูกมีลูกห้าคนทำงานใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพ
ไม่เคยกลับบ้านมาหาตาเลยตาก็เลยมาหาแต่ไม่เจอนะฮะไม่เจอ
มีเบอร์โทรของลูกนะฮะมาถึงกรุงเทพเนี่ยโทรไปห้าคน
ไม่มีใครรับสายเลย นี่มีพี่เจ้าหน้าที่ทหารที่เจอบนรถโดยสารเหมือนกันเนี่ย ค่ะ
เขาก็ซื้อใส่กรอกลูกชิ้นให้กินตาแกก็หิวนะฮะ
คือ ได้คุยกับตาบุญมีเนี่ยนะหนุ่มคนนี้บอกว่า
ก็เลยอาสาโทรไปหาลูกให้ตาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พอโทรไปเนี่ยมีลูกคนหนึ่งรับสาย นะฮะเพื่อแบบ

ก็เลยบอกเขาว่านี่คุณพ่อเนี่ยป่วยมากนะครับ
ยังไงกลับมาหาพ่อหน่อยมาดูพ่อหน่อย
แต่ลูกชายของตาเนี่ยเขาไม่พูดอะไรแล้วก็ตัดสายทิ้งไปเลย
ปิดเครื่องหนี ไปเลย นี่ฮะอย่างนั้นเลยนะฮะ อ่า ติดตาม เบอร์ผมไว้นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ ผมนะครับแล้วก็ ช็อกนะ เออ
ตอนนี้นะครับตาบุญมีกลับถึงบ้านไปแล้ว
แต่ว่าหนุ่มคนนี้บอกว่าเขารายงานอัปเดตล่าสุดนะ
โทรไปหาตาเนี่ยตาบอกนี่ตาเพิ่งมากรุงเทพอีกรอบนึงนะ

อยากมาหาลูกอีกนะครับมาอีกรอบนึงก็ผิดหวังซ้ำสองไป
ไม่เจอลูกคนไหนเลยนะฮะโทรไปก็ไม่รับสายเหมือนเดิม
ตาเลยบอกจะไม่มาอีกแล้ว นี่ฮะอ้าวเรื่องของตาบุญมีนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเขามาลงไว้เขาเหมือนกับเขาหวังว่าลูกของตาบุญมีจะเห็น
จะได้เห็นว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นยังไงอยากจะให้กลับไปหาพ่อบ้าง